กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับ ต้องขอขอบคุณท่าน หัวหน้าท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ผู้นำฝ่ายค้าน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดทุกท่านในพรรคเพื่อไทย ที่มอบหมาย ให้ผมอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ นายกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ

ทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา

สี่แยกประตูน้ำข้าวมันไก่

ผมเองต้องขอบอกว่า

พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ว่ามีพฤติกรรม
ที่ส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่

และสมคบคิด

ภายในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งเป็นศาสนาของคนทั้งประเทศ
โดยเอาผลประโยชน์ให้พักพวก

ประโยชน์ให้กับพวกพ้องบริวาร

ตรวจสอบระงับยับยั้ง
จนทำให้เกิดความเสียหายต่อผลประโยชน์ของ
คณะสงฆ์และพุทธศาสนา
อย่างมากมายมหาศาล
ซึ่งในพระไตรปิฎกเรียกว่ากรรม
เมื่อเช้านี้ผมฟังท่านประยุทธ์ท่านมาชี้แจงรอบแรกว่าว่า

ซึ่งการกระทำของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
ผมถือว่าเป็นครุกรรม
คือกรรมเป็นเรื่องการชี้เจตนา

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านอนุชานะครับ
เพราะเรื่องนี้ท่านมาตามต่อไปว่า
เป็นเรื่องที่นายกต้องรับผิดชอบ

เลยต้องอภิปรายในวันพระ
เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า
การกระทำของนายกครั้งนี้

ซึ่งท่านต้องรับผิดชอบ
เพราะทรัพย์สินที่ผมกล่าวหา
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา

เสียหายต่อพระสงฆ์
และพระพุทธศาสนาโดยส่วนรวม
ซึ่งผมจะลำดับต่อไป
การกล่าวหา ว่านายกมนตรี
เอาสมบัติพระพุทธศาสนา
ไปทุจริตคอลลับชั่นช่อโกง
เป็นการเอื้อประโยชน์ต่อเอกชน

ใครเป็นคนได้ประโยชน์

เดินพี่เดียวนั่งร้านของท่านบอกว่า

เป็นเรื่องที่ถึงตัวนายก

ผมจะปูพรมต่อไปว่า

การบริหารราชการแผ่นดินของนายกนั้นเป็นการบริหารราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนา
แล้วเกิดเสียหายเกิดความขัดแย้งในสังคมณฑล
อย่างไม่เคยเคยเป็นมาก่อน ใน นายกของประเทศไทย
ผมเริ่มจากโครงสร้างของพระพุทธศาสนาสำนักพุทธเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่แปลกที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์ไทยคือ
เป็นคำสั่ง ที่ขึ้นมาเนี่ย คำสั่งเดี๋ยวกลับมาคำสั่งเมื่อกี้ก่อน
โครงสร้างเดิมทีเดียว ก็เป็นไปโดยปกติ

สำนักพุทธศาสนาเป็นโครงสร้างที่นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำกับของเดิมนะ
มีรัฐมนตรีประจำสำนัก นายกรัฐมนตรีแล้วก็ต่อไปสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ไปเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ทั้งประเทศ
ดังนั้นที่เกี่ยวข้องมากสุดคือผลประโยชน์ ของพระพุทธศาสนา
เขาเรียกว่าศาสนสมบัติกลาง
ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้
ก็คือผลประโยชน์มหาศาล ในศาสนสมบัติกลางตลาดเฉลิมโลกสี่แยกประตูน้ำ
ข้าวมันไก่ที่ท่านทั้งหลายทราบดี
เมื่อกี้นี่ผมจะบอกให้ดูว่ามันเป็นเรื่องที่

เดิมทีเดียวเนี่ยเห็นไหมสำนักนายกที่ปรึกษา
ซึ่ง รัฐมนตรีโดนย้ายเพราะผอสำนักพุทธคนนี้
สำนักพุทธลงมา สำนักพุทธแล้วก็พระสงฆ์ทั่วประเทศ
โดยหลักคือมหาธรสมาคมคือมศ ปกครองสงฆ์

แต่คราวนี้สำนักพุทธเป็นหัวหน้าพระ
นี่คือประเด็นที่ผมต้องบอก
ให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ทราบว่า
บ้านเมืองมันมันไปประหลาดแล้ว

ว่า ท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านทำเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
ซึ่งปกติเขาไม่ทำกัน
ท่านเอาผบจาก ดี เอส ไอ

ขึ้นมาเป็นพอสำนักพุทธระดับสิบ

มันไม่มีครับในประเทศนี้เขาไปทำกัน
แต่ท่านนายกประยุทธ์ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทำแล้ว
ผมที่จำเป็นต้องพูดท่านประธาน

ผมกล่าวหานายกว่าทุจริตช่อโกง
ทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา

อยู่เฉยคำสั่งจาก ดีเอสไอ

ขึ้นมาเป็นพอสำนักพุทธสี่สิบ

ในพระพุทธศาสนาเรียกว่า

จากสายจับมาสู่สายสวด
หมายความว่าอยู่ดีๆในกระบวนการจับกลุ่มเขาดู ดี เอส ไอ มา
เป็นผอสำนักพุทธ สี่สิบ เป็นสายสวด คนภายในบอกว่า มาใหม่ๆกราบพระยังไม่เป็นเลยท่านประธาน อันนี้คือประเด็นที่ผมต้องบอกว่า ถ้าผมเองในฐานะที่เป็นคนบวชเรียนมาเป็นมหาปริญญา จบปริญญาเอกพุทธศาสตร์จากมหาลัย พระมหาลัยมหาจุฬา
ก็มีพบความผิดปกติสองประการ
ประการแรกคือพบจากการแต่งตั้ง
ประการที่สองคือ พบความผิดปกติ
ที่ผมกล่าวหาว่าการเอาสมบัติทางพุทธศาสนา
ไปทุจริตคอลลับชั่น
โดย เอาศาสนสมบัติกลาง ตลาด เฉลิมโลก
สี่แยกประตูน้ำซึ่งพี่น้องทั้งหลายเรียก
ทราบดีคือข้าวมันไก่ประตูน้ำ
นี่ล่ะ ตรงนี้คือทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา

นี่คือทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา
ทรัพย์สินตรงนี้ เขาซื้อมาตั้งแต่

เป็นของคณะสงฆ์ซื้อจากผู้ใจบุญท่านหนึ่ง
ท่านอายุมากจะรู้ว่ารถเมขามของใคร
รถเมขาวคือนายเลิศนี่แหละเจ้าของเดิม

ผมมีหลักฐานชัดเจนที่พูดมานี่
พอซื้อมาแล้ววัตถุประสงค์หลักตอนนั้น
คือซื้อมาเพื่อเพื่อที่จะ
ทำเป็นโรงไฟฟ้าเพื่อหารายได้

ปรากฏว่าต่อมามันเป็นความโชคดีหรือ
เป็นเพราะสายตาของพระสงฆ์สมัยนั้นมองไกล
ก็เกิดตัดถนนเป็นเพชรบุรีตัดใหม่
อันนี้จึงเป็นเรื่องที่เกิดมูลค่ามหาศาลขึ้นมา
มันจึงเกี่ยวเนื่องกับคำสั่งตัวนี้ฮะ

เพชรบุรีตัดใหม่ ตัดผ่านเป็น ตลาดเฉลิมโลก
ฝั่ง เพชรบุรีตัดใหม่ ฝั่งตะวันฝั่งเหนือกับฝั่งใต้
นั้นจึงมีว่าเป็นเรื่องที่ผมที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้ว่า
มีคำสั่งกลับมากลับมาย้อนหลังถึงคำสั่งว่า
คำสั่งจากที่ว่าจากสี่แปดมาสี่สิบ

นายกออกคำสั่งเลยเพื่อเอามาทำประโยชน์
ซึ่งบริษัทซึ่งจะดูกันต่อไปว่า
คำสั่งตัวนี้มันเกิดได้ยังไงแล้วมันมาแล้วประโยชน์เกิดจากใคร
ผมย้อนมานิดเดียวว่าจากสายสวดมาเป็นสายจากสายจับมาเป็นสายสวดที่กล่าวถึงครับ
ท่านประธานครับ เมื่อกี้คำสั่งเนี่ยออกมาแล้ว
พอต่อมา พอคนคนนี้ นี่ตามคำสั่งนี้เป็นประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ผมไม่เอ่ยไม่ได้ ท่านพันตำรวจโทพงพร พานสนี
ตำแหน่งเดิมผู้บัญชาการสำนักคดีภาษีอากร กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ

มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ
ออกคำสั่งเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ
โดย ให้พ้นจากตำแหน่งคนเดิม

หลังจากนั้นปรากฏว่าจากการที่ข้ามสายมาเนี่ยครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงาน
พุทธศาสนาแห่งชาติ
ในยุคของท่านเมื่อท่านมาอยู่ท่านประธาน
ท่านได้ก่อความวีรกรรมหลายประการ
ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาคือ
เป็นยุคที่คณะสงฆ์ปั่นป่วนมากที่สุด

เริ่มจากการจับกลุ่มพระเถระผู้ใหญ่เจ็ดรูป
จากวัดสะเกดก็ดีจากวัดสามพญาก็ดี

ระดับรองสมเด็จสามรูป

ให้ศึกโดยทั้งที่ตัวท่านก็ยังถือว่าบริสุทธิ์
จับได้จับไปกล่าวหาก็ต้องให้มาคลองพระเหลืองอยู่

แต่ท่านไม่อย่างนั้นนะท่านนายกมนตรี
ซึ่งอ้างตัวเองตลอดว่า ท่านแขวนพระเต็มคอนะท่านเคยบอกงั้น
ผมจึงถือว่าท่านละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของพระ
ผมจึงถือว่าในขณะท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านไม่เคยปกป้องพระสงฆ์เลย
ไม่เคยออกมาพูด คุยกับคณะสงฆ์
ไม่เคยออกมาทำการใดที่เป็นประโยชน์ของคณะสงฆ์

ลูกน้องท่านของท่านเองน่ะ ซึ่งเอามานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้
ท่านไม่เคยตักเตือน ท่านไม่เคยบอกว่านั้นทำไม่ถูก
มีแต่สร้างความปั่นป่วน
ผมจึงต้องแสวงหาข้อเท็จจริงจึงต้องถือว่านายกรัฐมนตรี
เป็นยุคที่สร้างความอับ
ยศที่สุดในวงการคณะสงฆ์ไทย

ท่านพันตัวโทพงพรพามเสน่ห์ซึ่งเป็นลูกน้องท่านนี่

พอท่านมาอยู่ ท่านรัฐมนตรีออมสิน
เห็นว่ามันไม่ชอบมาพากล
ท่านก็จะย้ายออกไป

ยืนยันมีบันทึกว่าท่านไม่ไปไม่เดินทาง
เพราะท่านไม่ใช่ลูกน้องรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรี

คิดแล้วละอายใจถึงท่านอนุชาเลยนะ
ท่านจะบังคับบัญชาได้ยังไงนี่
ลูกน้องบอกไม่ใช่ลูกน้องอะ

วันนี้คงเวลาจริงผมสี่สิบนาทีนะ

ผมต้องลำดับเหตุการณ์ว่า
ท่านพลเอกประยุทธ์ทุจริตยังไง

ย้ายไปสำนักนายกย้ายไปที่อื่น

ออกคำสั่งใหม่ซ้อนขึ้นมา
แสดงถึงความยิ่งใหญ่พอสำนักพุทธขนาดไหนท่านประธาน ครับต่อมา ทำไม คนที่เป็นผอสำนักพุทธกล้า ที่จะออกบันทึกเสนอ
กแบบนั้นก็ต้องมีคนให้ท้ายครับ
นี่แหละผมจึงถือว่า ผู้บังคับบัญชาออกคำสั่งแล้ว
แต่ ผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ ไม่ยอมปฏิบัติตาม
แล้วบรรทุกว่ายืนยันแล้วนายกต้องออกคำสั่งใหม่ล่ะ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาท่านประธาน
นี้เป็นที่มาของผลประโยชน์ครับ

ต่อมา พอ ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน

เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ตั้งที่ปรึกษานายกดีคำสั่งชัดเจนครับ

กิจจานุเบกษาไม่ใช่เรื่องลับอะ
มันต้องเปิดเผยได้ ไม่ใช่เอกสารปลอมครับ
ก็ตั้งตั้งและวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้
นายผบคนนี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษาแล้วยังนั่งอยู่ในตำแหน่ง
อยู่ในสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ มีรถมีที่จอดรถ
เป็นประจำที่ผมไปถ่ายมาวานเนี่ย
ครับมีตำแหน่งมีห้องทำงานเป็นปกติ
แล้วท่านอนุชาจะสั่งการได้ยังไง นี่คือประเด็นครับ
นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า สำนักพุทธ ขึ้นต่อนายกโดยตรง
ไม่ได้ผ่านกระบวนการในยุคพันตุรโทคนนี้เป็นผู้
ผอสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ครับ ก็ไปเลยไปเป็นประเด็น
เนื่องจากต้องใช้เวลา ผมจึงบอกว่าการบังคับบัญชาแบบนี้
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียุคนี้ ท่านอนุชาอย่าไปหวังเลย
ว่าจะสั่งการได้เพราะมันมีคนสั่งการไว้แล้ว
ผมไม่ได้เป็นอายแทนท่านนะท่านอนุชา
สั่งการอะไรไม่ได้ลูกน้องตัวเอง เขาบอกเป็นลูกน้องนายก
แล้วก็นั่งประจำอยู่วันนี้ก็ถือว่าไม่เกษียณนักเกษียณแล้ว
เพราะเป็นที่ปรึกษานายกตำแหน่งใหญ่โตครับ
ประเด็นที่ห้า ผมกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เอาสมบัติของพระพุทธศาสนา ไปทุจริตคอร์รัปชัน
เอื้อประโยชน์แก่เอกชนมากมายมหาศาล
ประเด็นนี้ ผมถือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้กระทำกรรมหนักที่สุด คือเรียกว่าเป็นกรรมที่ร้ายแรง
เรียกว่าเป็นครุกรรมโดยเฉพาะประเด็นเรื่องสังคเพศ
พระสงฆ์แตก วุ่นวายครับ
ผมจึงต้องเดินต่อไปว่า

โกง ทรัพย์สินสาธารณสมบัติกลางตลาดเฉลิมโลกสี่แยกเนี่ย
มันเป็นเรื่องร้ายแรง ร้ายแรงจนกระทั่งทำให้เห็นว่า
ศาสนสมบัติของสงฆ์เนี่ย ท่านยังกล้าที่จะเอาไปผันเป็นเงินเนี่ย
มันเป็นบาปหนัก มันเป็นความผิดร้ายแรง
แต่ท่านก็กล้าทำ เพราะท่านดูเอาผลประโยชน์เป็นหลัก
ที่ผมพูดมานี่ประเด็นมันคือตรงนี้ว่า แล้วท่าน จะทำยังไง
ท่านจะปฏิเสธได้ยังไงท่านจะบอกว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
เป็นเรื่องของผู้ปฏิบัติการแต่พฤติกรรมมันล้วนมาถึงท่านทั้งนั้น
ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา ท่านประธานครับ
ข้อมูลที่ผมกล่าวมา ตลาดทรัพย์สินสาธารณสมบัติกลาง
ตลาดเฉลิมโลกวันนี้ มีการทำสัญญาเช่า ที่ไม่ชอบ
ผมจึงยืนยันว่าไม่ชอบคือเสียเปรียบทั้งหมด
สัญญานี้เป็นการทำ สี่สิบ ปีกับบริษัท พ็อปแมท ทำเมื่อวันที่สี่

มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก
สอง โดยสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ พันตำรวจโทพงพร
เช่าที่ดินตลาดเฉลิมโลก กับบริษัทพ็อปแมท
มูลค่าสัญญาสี่ร้อยล้าน ระยะเวลาสี่สิบ
ปี ท่านประธานครับ เริ่มต้นสัญญาก็ผิดแล้ว

กฎหมายแพ่งสัญญาเช่าไม่สามารถกระทำได้เกินสามสิบปี
แต่ท่านก็ผบคนนี้ก็ตั้งใจทำรีบเร่งเร่งรีบ
ผมจึงสงสัยจึงมีคำถามว่า มันเป็นไปได้ยังไง
ทำไมต้องเร่งรีบ ทำไมต้องทำสัญญา ที่ผิดตัวข้อกฎหมาย
ทำไมต้องทำสัญญาสามสิบปีแต่ท่านก็มีทางออกว่า
ทำสัญญาสามสิบปีแล้วบวกอีกสิบปี แม้กระทั่งคิดยังผิดแล้วครับ

สัญญาเช่ามูลค่า สี่ร้อย ล้าน ระยะเวลา สี่สิบ ปี
โดยในสัญญาเช่าบอกว่าเพื่อพัฒนาปลูกสร้าง สาสารสมบัติเฉลิมโลกฝั่งเหนือ
ที่ตั้งเดิมคือตะบนประแจจีน ปัจจุบันคือแขวงมักกะสันเขตลาดทีวี
กรุงเทพมหานคร ในขณะนั้นโดยพงพรเป็นผู้ลงสัญญา
บริษัทพอแม็กจำกัดนายวิโรจน์ ตั้งเกตนาพรกรรมการผู้มีอำนาจ
โดยดูสัญญาสวยหรูบอกให้สี่พันล้าน เดี๋ยวดูต่อไปครับ
แล้วสี่พันล้านได้ไหมสัญญาสี่สิบปีผมจะบอกว่าสัญญานี้
เป็นสัญญาช่อฉน สำนักพุทธเสียเปรียบที่สุด
เพราะเอื้อประโยชน์ให้นายทุน ผิดทั้งกฎหมายท่านประธาน
ผมต้องไล่เป็นลายลายสัญญาน่ะ ครับเห็นไหมสัญญาเช่า พื้นที่

สัญญาเช่านี่ในพื้นที่บอก เจ็ดสิบเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตารางเมตร
มีอาคารสามแท่ง
มียัดสามแท่งอาคารตัวนี้ สัญญาฉบับนี้แม้แต่คิดก็ยังผิด
ผิดยังไง หนึ่งถึงสามปีแรก ไม่ต้องเสียค่าเช่า
บ้าหรือยังไงนี่ ท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านเป็นบ้าใช่ไหม
ท่านไม่ดูเขาเลยเหรอท่านเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดอะ
หนึ่งถึงสามปีไม่ต้องเสียค่าเช่า ปีที่สี่ถึงปีที่สิบ
ปีละ เจ็ดแสน แปดหมื่น คือตกเดือนละ หกพัน เอ่อ หกหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
บาทท่านประธานครับที่ตรงนั้นมันยิ่งกว่าทองคำ
ท่านประธาน แค่แผงขายพระนี่ก็เดือนละแสน
ผมไปดูแล้วท่านประธาน นี่คิดมาได้ไงนี่
แผงแค่ขายพระนี่ เขาต้องจ่ายเดือนละเป็นแสน
แต่ทั้งสามแท่งของท่านที่ทำสัญญานี่ไม่ช่อชนได้ไง
เดือนละหกหมื่นห้า สามแท่งนะอาคารนี่ แท่งละสิบชั้นอะ
ผมจะบอกว่าซึ่งโดยเฉพาะ
นอกจากนั้นท่านยังทำสัญญาแปลกๆนะ ในสัญญาเช่าระบุข้อที่แปด
ในการเช่าที่ดินนั้นผู้เช่าก็บอกว่าชำระค่าบำรุงกลางต่างหาก
จากค่าเช่าเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบห้าล้าน แต่ท่านส
อยลงมาไม่ต้องจ่ายเงินครั้งเดียว
จอยเป็นงวดหนึ่งงวดสองสิบห้ายี่สิบ
แล้วก็ทยอยจ่ายไปเรื่อย
ผมจะขึ้นให้ดูลำดับเป็นชั้นชั้น
แต่ว่าขึ้นให้ดูว่ามันมีระยะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
รวมยังไงท่านบอกสัญญาจะได้สี่ร้อยล้าน
ผมไปรวมยังไงมันก็ได้แค่ สองร้อย สามสิบสองจุดสี่สิบเก้า ล้าน
สัญญาก็ยังก็ยังเอาเปรียบอยู่ขนาดบอกสี่ร้อยน้อยแล้ว
แต่เมื่อคิดไปรวมเงินก็ได้แค่สองร้อยสามสิบสองล้านครับ
ท่านประธานครับ สัญญาเช่าดังกล่าวนี่คือเป็นสัญญาที่ สี่สิบสองทับสองพันร้อยหกสิบสอง
นี่เห็นไหม ตกลงกันสี่ร้อยล้าน แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงิน
รวมไปรวมมาก็ยังได้แค่สองร้อยสามสิบสองล้าน
ท่านทยอยจ่ายค่าเช่าค่าอะไรท่านเขียนเขียนเพื่อให้สำนักพุทธเสียเปรียบทั้งหมด
นี่สัญญาเช่าเลขที่ดินมีชัดเจนนะครับ
รูปแล้ว ฟังเหนือที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านดูก็ได้ว่า
กับผมได้นำมาวิเคราะห์เพื่อปกป้องศาสนสมบัติกลางของพุทธศาสนา
ซึ่งบรรพบุรุษของเราพระในยุคนั้นหัวก้าวหน้ามากนะพระสงฆ์ในยุคนั้น
ซื้อไว้เพื่อเป็นสารสมบัติของประเทศฮะ
ของชาวพุทธทั้งหมดที่นั่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสสชาวพุทธทั้งหมด
ต้องกลับเรียนว่าที่ผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ไง
สัญญานี้ทำวันที่ สี่ มิถุนายน
แต่ไปขออนุมัติมหาเทราสมาคมเดี๋ยวขึ้นมาในอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยเปรียบเทียบให้เห็นว่าเราเสียเปรียบของของเงินในเขตเดียวกัน
เป็นหลายร้อยล้านฮะ แต่ให้เห็นซะก่อนว่า
สัญญานี่ผิดพลาดตั้งแต่การทำสัญญาเช่าแหละนะครับ
สัญญานี้ทำสัญญาเช่า วันที่สี่มิถุนายนสอง
โดยพบท่านคือพันตำรวจโทพงพรพามพันธ์
ซึ่งเป็นลูกน้องที่ท่านยกมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่นำเข้าขออนุมัติ ต่อมหาเทรสมาคม
ซึ่งมีการประชุมครั้งที่ยี่สิบเอ็ดพักสอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหายนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของมหาเถรสมาคม
ล่วงมาแล้วสองเดือน ต้องถามนายกว่า
ลูกน้องท่านเร่งรีบไปไหน ทำไมต้องเร่งรีบ

ทำแล้วสัญญาสองเดือนแล้วค่อยมาขออนุมัติ

ที่สำคัญ ผู้เช่าลายเดิม
หมดสัญญาเช่าสองพันพศสองพันร้อยหกสิบแปด
วันนี้ก็มีการฟ้องสำนักพุทธ
เพราะว่าสัญญาเช่าเดิมยังไม่หมด
แต่ท่านก็เร่งรีบเพื่อที่จะ

ที่สำคัญบริษัทที่มาทำสัญญาเช่า
นั้น ตอนจดนั้นจดทะเบียนมีมูลค่าเพียงหนึ่งล้านบาท

มีทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านแต่มาทำสัญญาเช่าสี่ร้อยล้าน

ผู้จดทะเบียนมีหุ้นอยู่ สองหมื่นห้าพัน หุ้น

บริษัทนี้ไปจดทะเบียนที่เกาะ

ที่ ไม่ต้องตรวจ

สามารถผันเงินได้ตั้งกันมาโดยเฉพาะ

เอาเอาหุ้นไปหมดเลยสี่หมื่น
ผู้ที่ ทำสัญญาเหลือแค่หุ้นเดียว

ท่านทำเพื่อผลประโยชน์ของใคร

เจตนาเพื่อทำให้เสียหาย

บริษัทนี้เขามีเงื่อนไขว่า
เงื่อนไขในการตั้งบริษัท

ผู้ถือหุ้น ทำประชุมหุ้น

ไม่กำหนดทุนจดทะเบียนขั้นต่ำ
ไม่ต้องแสดงงบการเงินและบัญชี
ไม่ต้องให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบ
เป็นเจตนาที่จะมีการฟอกเงินชัดเจน
อันนี้ต้องยืนยันให้เห็นครับ

เป็นเจตนาอำพางชัดเจน
แล้วการส่งสัญญา

สัญญาที่เอื้อเอกชน

อ้างว่าได้เงินสี่พันล้าน

ที่สร้างพอสี่สิบปีแทบไม่มีอะไรเหลือ
ข้อที่สอง สามปีแล้วแบบแปดยังไม่เสร็จ
ข้อที่สาม ยินยอมโดยอัตโนมัติ
ไม่ต้องแย้งภายในสามสิบวันถือว่าเห็นชอบ
ข้อสี่ยังไม่หมดสัญญากับผู้เช่า ก็สามารถ ที่จะ
ผู้ให้ผู้เช่าก็ดำเนินการให้ผู้เช่าช่วงได้
ซึ่งเป็นโปรโมชั่นสามปีไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าเช่า
เงินบำรุงก้อนแรกที่ตกลงกันในสี่ร้อยล้านเนี่ย
ยังผ่อนส่งเป็นรายละสองล้านหกล้านแปดล้านอะไรอยู่
เป็นเครื่องที่ส่อเจตนาว่า
เรา พระพุทธศาสนา สมบัติกลางตัวนี้
ท่านเอาไปปูยี่ปูยำ

โดยไม่เห็นหัวแก่พระสงฆ์แก่แก่พระพุทธศาสนา
วันนี้ผมต้องกลับเรียนว่า
โดยใช้เงินเรื่องที่
เห็นไหมนี่เราเสียเปรียบมากเลย
คิดจากกรมธนลักษณ์นะ
เทียบเท่ากับอาคารที่อยู่ติดกัน
อาคารเฉลิมราช

แต่ของเราสี่สิบปีได้สี่ร้อยล้าน

แต่คิดจากกรมธนลักษณ์ต่อ

ของตลาดเฉลิมโลก สี่สิบ ปีได้ สี่ร้อย

แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ที่ต้องถามนายกรัฐมนตรี
ไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม

ส่วนหนึ่งเคยไปร้องเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ

ทั้งคดีเรื่องเงิน

ทั้งยัดคดีทุจริตต่างนี่

นั่นคือช่องทางหนึ่งครับ

ของ ชาวพุทธ

หากินกับพระพุทธศาสนา

ท่านนายกมนตรีทราบไหมเนี่ยว่าเป็นใคร
เป็นผู้หญิงซึ่งเป็นโบรกเกอร์ใหญ่เลยครับ
พระรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง

ผมจึงต้องถามนายกว่าท่านทราบไหม
ไอ้ที่มาหากินกับพุทธศาสนานี่

พระรู้หมดทั้งประเทศ

พระอุโบสถยังสายหน้า ครับ ผมจึง ขอสรุปว่า
ที่ผมกล่าวมาทั้งต้น

ที่จะไว้วางใจนายกมนตรี

ช่อกงทรัพย์สินสาธารณสมบัติกลาง

เป็นคนพูดจาไร้สาระ
ทำคลุกรรมหนักคือกรรมหนัก
คนแบบนี้ในด้านพระพุทธศาสนาว่า
มีอเวจีเป็นที่ไป
และผมก็ขอ ให้พี่น้องสสเรา
ได้คิดถึงความถูกต้องถูกผิดบาปกรรม
ท่านยังจะยกมือ โหวตให้นายกรัฐมนตรี
ท่านประธานครับท่านนายกไม่มาท่านไม่ฟัง

ผมจะเสนอพระพุทธศาสนา
เป็นศาสนาประจำชาติครับท่านประธาน